ไปดูความคืบหน้าคดีที่น้องเอ๋ยนะครับหญิงสาวชาวจังหวัดขอนแก่น
ที่มีชาวบ้านไปพบศพถูกทิ้งอยู่ในลำห้วยพระคือ
ที่บ้านพระคือตะบนพระรับอำเภอเมืองขอนแก่น
พบศพเนี่ยเมื่อยี่สิบสี่เมษายนที่ผ่านมา
จากการสืบสวนก็เลยทราบว่าน้องเอ๋ยถูกยิงจนเสียชีวิต
ที่ห้องพักของคอนโดแห่งหนึ่งที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
ตั้งแต่คืนวันที่ยี่สิบสองเมษายนนะครับคืนวันนั้นไปเที่ยวสถานบันเทิงกับแฟนนุ่มนะฮะ
ที่เป็นผู้ต้องหานั่นแหละแล้วก็กลับมาที่ห้องนะ
ก็มีตัวน้องเอ๋ยนางสาวปัชญาปวงศุกร์ วัยยี่สิบสองปีที่เสียชีวิตเนี่ย
กับผู้ชายที่เป็นแฟนนุ่มนะฮะที่มีฉายาว่าตั้มไส้แตก
เราเกี่ยวพันกับพวกแก๊งค้ายาเสพติดอะไรพวกนี้ด้วยเคยต้องคดีมาด้วยนะครับ
ชื่อจริงของในตั้มไส้แตกก็คือนายทงชัยกลางเมืองอายุสามสิบปี
มีผู้หญิงอีกคนนึงนะครับที่เป็นเพื่อนสาวของในตั้มไส้แตก
อยู่ในที่เกิดเหตุด้วยนะครับแล้วก็ช่วยกันเอาศพไปทิ้งที่คลองเนี่ยนะฮะ
เป็นคนขี่จักรยานยนต์ให้ในตั้มเนี่ยแบกศพของน้องเอ๋ยไปนะครับ
ผู้หญิงคนนี้ชื่อนางสาวธรรมพัฒนศรพุทธรักษาอายุยี่สิบหกปี
หรือว่านินชื่อเล่นชื่อนิน เนี่ยฮะภาพจากกล้องวงจรปิดของคอนโดจับไว้ได้หมด
และผู้ชายอีกคนนึงที่อยู่ในที่เกิดเหตุด้วยเป็นเพื่อนของทั้งสามคนนี่แหละ
แต่ว่าเขาบอกว่าเขาขอเป็นพยาน ตำรวจก็กันตัวไว้เป็นพยาน
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังหมดว่าอยู่ในห้องเนี่ยมีการทะเลาะกันระหว่าง
ตั้มกับน้องเอ๋ยแล้วในตั้มก็ยิงน้องเอ๋ยจนเสียชีวิต
นัดหนึ่งเข้าศีรษะตัวเองตอนนั้นอยู่ในห้องน้ำได้ยินเสียงปืน
แล้วในตั้มกับนินก็พากันอุ้มศพลงมาข้างล่างคอนโดขี่จักรยานยนต์แล้วก็หายไป
เมื่อวานนี้ตำรวจก็ทำงานเร็วนะครับสามารถติดตามจับกลุ่มตัวในตั้มได้นะครับ
หลังจากหนีไปอยู่ที่จังหวัดตราดนะครับ
ส่วนนางสาวธรรมพัฒนศร ก็หนีไปเหมือนกันนะหนีไปสุรินทร์
ตำรวจก็ติดตามจับกลุ่มตัวได้เหมือนกันนี่คือสภาพของนายตั้มนะครับที่จับได้เมื่อวานนี้
ล่าสุดเนี่ยตำรวจที่ตราดส่งตัวมาถึงจังหวัดขอนแก่นแล้ว
เดี๋ยวท่านรอฟังความคืบหน้าคดีแต่เอาที่ตอนจับกลุ่มได้ใหม่ใหม่
แล้วทางพันตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัยภูมิกับการสภ.เมืองขอนแก่น ได้แถลงข่าวความคืบหน้าคดีเอาไว้ก่อนนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิภูมิกับการสพเมืองขอนแก่นบอกว่า
ตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวในตั้มได้ที่จังหวัดตราดหลังจากสืบสวนสอบสวน จนทราบว่า ไปหาเพื่อนที่นั่นไปกบดานอยู่ที่นั่น
ใช่ค่ะคือในตั้มเนี่ยเอารถกระบะไม่รู้ยี่ห้อไม่รู้ทะเบียนเนี่ยนะคะไปหลบหนีอยู่บ้านเพื่อนที่จังหวัดตราด
เจ้าหน้าที่ก็เลยให้สพที่อยู่ติดกับชายแดนนะคะตั้งจุดสกัดแบบเข้มงวดเลยทุกพื้นที่เลย แล้วกลัวว่าตอนแรกจะหนีไปชายแดนไง ครับ ครับ
สุดท้ายเนี่ยได้เบาะแสว่าจ้างแท็กซี่ไปหาเพื่อนที่จังหวัดตราด เพื่อนเนี่ยอยู่หมู่บ้านประมวลดีในเขตเทศบาลเมืองตราด อืม
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเจอพิกัดการใช้โทรศัพท์มือถือของตั้มจ้ะ เนี่ยแล้วก็เลยเห็นว่าเออพิกัดอยู่ใกล้หมู่บ้านประมวลดีจริงๆ ก็เลยไปตรวจสอบช่วงเย็นๆรู้ว่าอ๋อ หนีไปอยู่กับเพื่อนจริงๆก็เลยวางแผนจับกลุ่มแล้วก็จับได้ ครับ อืม
ตำรวจบอกว่าไม่สู้นะคะไม่มีการต่อสู้อะไรไม่กล้าสู้ แล้วก็ปืนที่ใช้ก่อเหตุไม่เจอด้วยตั้มบอกว่าทิ้งปืนไปแล้วก่อนจะหลบหนีมาอยู่กับเพื่อนที่จังหวัดตราด
บอกทิ้งระหว่างทาง ก็เนี่ยฮะยอมให้จับกลุ่มนะครับ ส่วนฝ่ายหญิงเนี่ยนางสาวธรรมพัฒน์สอนที่ช่วยกันอุ้มศพแล้วก็ไปอำพรางไปทิ้งคลองนะครับ
ภูมิกับการสพเมืองขอนแก่นบอกว่าไปจับได้ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งที่จังหวัดสุรินทร์นะเบื้องต้นนะครับ ทำไปเพราะความหึงหวง
เห็นน้องเอ๋ยคุยกับผู้ชายคนอื่นในสถานบันเทิงที่ไปเที่ยวกันมาก่อน อพอกลับมาถึงห้องอก็เลยโมโหนะครับแล้วก็ใช้ปืนยิงเขาเสียชีวิตโดยอ้างว่าซื้อซื้อปืนมาจากเพื่อนเพื่อไว้ป้องกันตัวเพราะเกรงจะถูกคนทำร้ายนะครับ ค่ะ
จากการสอบสวน ที่ตำรวจบอกเอาไว้นะครับตอนแรกในเบื้องต้นบอกว่าก่อนเกิดเหตุผู้ต้องหาทั้งสองคนและคนตายพร้อมด้วยเพื่อนผู้ชายอีกหนึ่งคนไปเที่ยวสถานบันเทิงแล้วก็ซื้อเหล้ากลับมาตั้งวงดื่มต่อที่คอนโดห้องพักของนายตั้ม
ขณะกำลังนั่งดื่มเหล้ากันอยู่ ในตั้มได้พูดถึงความไม่พอใจที่น้องเอ๋ยไปพูดคุยไปถ่ายภาพกับผู้ชายคนอื่นในสถานบันเทิงแล้วมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง
ก่อนที่นายตั้มจะใช้ปืนที่เป็นปืนพก ชนิดลูกโม่ขนาดจุดสามแปดยิงใส่ศีรษะน้องเอ๋ยหนึ่งนัด เสียชีวิตคาที่เลยตอนนั้น
เพื่อนผู้ชายที่อยู่ด้วยเห็นท่าไม่ดีก็เลยใช้กลอุบายบอกว่าจะไปเข้าห้องน้ำแล้วเดี๋ยวจะออกไปซื้อของข้างนอก
พอออกไปได้ทีนี้ก็เลยไม่กลับมาอีกเลย อันนี้ภูมิกับการสพเมืองขอนแก่นบอกนะฮะ ในห้องก็เลยเหลือแค่ นางสาวธรรมภัสสรหรือว่านินกับในตั้มเท่านั้น
ภูมิกับการสพเมืองขอนแก่นบอกว่า หลังจากนั้นในตั้มได้ใช้ปืนขู่บังคับ นางสาวธรรมพัฒสอน ให้ช่วยเอาศพผู้ตายไปทิ้ง โดยขู่ว่าถ้าไม่ทำ
ใครไม่เจอสถานการณ์แบบนี้ไม่เจอกับตัวก็ไม่รู้หรอกว่าเขาเกิดอะไรขึ้นอะไรแบบ
เนี่ยภูมิกับการสพเมืองขอนแก่นบอกว่านางสาวนินเนี่ยบอกว่า
ตั้มเนี่ยขู่ว่าต้องช่วยเขาไม่อย่างนั้นจะยิงให้ตายอีกคนหนึ่ง
ก็ต้องทำตามนะครับก็เนี่ยก็เดินตามเข้าไปตอนที่เขาอุ้มศพ
พอลงไปข้างล่างก็เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์ให้นายตั้ม
ตั้มก็อุ้มร่างผู้ตายเอาไว้ตรงกลางในตั้มก็นั่งซ้อนท้าย
แล้วก็เอาศพไปทิ้งน้ำ หลังจากทิ้งน้ำเสร็จนะครับ
ก็กลับมาที่คอนโดเอาจักรยานยนต์มาจอดเอาไว้
แล้วก็แยกย้ายกันหลบหนี ก่อนที่จะถูกตำรวจจับได้ทั้งคู่
ให้การว่าได้ร่วมได้ร่วมเนื่องจากถูกถูกบังคับนะครับ
เป็นคำให้การของเขานะฮะประมาณนี้ว่าถูกบังคับให้พาศพไปทิ้ง
ก็ปรากฏตามกล้องวงจรปิดแล้วก็ คำให้การเนี่ยมันสอดคล้องกันนะครับ
กับคำกับคำให้การของตัวผู้ต้องหา จุดที่ไปทิ้งอยู่ตรงตรงจุด
เชิงสะพานลำห้วยมะกลือครับครับใกล้ใกล้จากจุดที่เราพบศพเนี่ย
ห่างกันประมาณสักร้อยห้าสิบเมตร ครับ เห็นบอกในในตั้มประวัติ
คือมีคดีอาชญากรรมติดตัวอยู่พอสมควรใช่ไหมครับ ทางสืบสวน
มีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติดแล้วก็มีประวัติกระทำความผิด
เห็นเขาให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้บอกว่า
มีเรื่อง เรื่องทรัพย์สินที่เขาอ้างนะครับมีทรัพย์สิน จากการสอบปากคำแล้วมันมีเกี่ยวข้องไหมครับเรื่องของเรื่องทรัพย์สินที่เป็นการหึงหวงอย่างเดียวครับ

นายตั้มยังมาไม่ถึงพนักงานสอบสวนนะฮะอยู่ระหว่างเดินทาง
ก็เดี๋ยวต้องสอบสวนปากคำเพิ่มเติมไปว่า ตอนนี้เราต้องสอบพยานเพิ่มเติมอีกหลายปากนะครับ
นี่เป็นการให้การเบื้องต้นตอนที่ถูกจับได้ ที่จังหวัดตราดใช่ค่ะ
ซึ่งที่ตราดเขาก็ต้องส่งตัวมาที่สพเมืองขอนแก่นเพื่อที่จะดำเนินคดี
ทีนี้มาดูในส่วนของผู้ต้องหาอีกคนนะคะก็คือผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
นางสาวธรรมพัฒนศรพุทธรักษาหรือว่านินนะคะอายุยี่สิบหกปี
ก็เบื้องต้นเขาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะคะแต่ก็ยังเป็นผู้ต้องหาอยู่นะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปที่บ้านของนินเนี่ยค่ะที่อำเภอน้ำพอง
ไปเจอกับยายของนินคุณยายลีคำอ้อคุณยายบอกว่า
นินเนี่ยเคยมีสามีแต่เลิกไปแล้วมีลูกอายุสิบขวบ
สี่ปีก่อน นินเนี่ยเคยถูกจับ ข้อหาปล้นทรัพย์
ติดคุกอยู่สี่ปีเพิ่งออกมาได้เมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว
พอออกมาก็ไปทำงานที่ตัวเมืองขอนแก่นก็ไม่ค่อยจะได้กลับมาบ้าน
คุณยายมารู้ข่าวว่าหลานสาวถูกจับตกใจมาก เสียใจมาก
พอรู้ว่าหลานสาวถูกตั้มบังคับให้ทำก็ยิ่งรู้สึกสงสารหลานสาวมาก
หลานเรานี่ปกติเขาเป็นคนยังไงจ๊ะน้องนิน ก็เป็นคนธรรมดาไม่
เป็นคนปกติธรรมดาเนี่ยไม่ค่อยไป ไม่ค่อยอยู่บ้าน
ยายทราบเรื่องแล้วใช่ไหมจ๊ะ เป็นยังไง จ้ะ
เห็นบอกว่าหลานเราได้ติดต่ออะไรกลับมาบ้างไหมจ๊ะ อืม บ่จ้ะ
เราคิดว่าหลานเราทำจริงจริงไหมจ๊ะ เขาว่าเขาไม่ได้ทำมาฉัน
ถูกบังคับ ใครบอกยายจ๊ะ แม่เขา

ธรรมพัฒนศรยังถูกคุมขังอยู่ที่สพเมืองขอนแก่นนะคะแม่ของนินก็ไปเยี่ยม
ทีมข่าวของเราก็พยายามเข้าไปคุยด้วยแต่แม่บอกว่าเบื้องต้นนะ
ตอนนี้ยังไม่พร้อมจะให้ข้อมูลอะไร แล้วก็อย่างที่คุณภาคภูมิบอกไปค่ะ
ว่าในส่วนของตั้มเนี่ยนำตัวมาที่สภ.เมืองขอนแก่นนะคะ
คือนินเนี่ยไปจับได้ที่สุรินทร์ก็ใกล้กว่านะฮะถูกส่งมาที่สพเมืองขอนแก่น
ควบคุมตัวไว้ก่อนนะครับส่วนในตั้มเนี่ยถูกส่งมาจากจังหวัดตราดนะครับ
ล่าสุดครับตอนนี้ในตั้มถูกส่งตัวมาถึงสพ เมืองจังหวัดขอนแก่นแล้วครับ ปลาเห็ดลงมือ เพราะอะไร
ผู้ชมครับเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานี่ฮะ ตำรวจควบคุมตัวมาเลยนะครับ
ซึ่งนายทงชัยกลางเมืองหรือนายตั้มอายุสามสิบปี
ผู้ต้องหาฆ่าแล้วก็อำพลางศพน้องเอ๋ยนะครับหลังจากที่ถูกส่งตัวมาที่สภ.เมืองขอนแก่นนะฮะ
พนักงานสอบสวนก็สอบปากคำต่อนะ แม่ก็มารออยู่นะแม่ของในตั้มนะครับ
เพราะว่ารู้ว่าลูกชายเนี่ยจะถูกส่งตัวมาวันนี้นะครับ
เอาหงอาหารกับข้าวกับปลาอะไรมารอรับ เอาข้าวมันไก่กะเพราไก่ไข่ดาว
จะเอามาให้ลูกเนี่ย นี่ฮะ ล่าสุดพันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัย
ภูมิกับการสพเมืองขอนแก่นบอกว่าจากการสอบสวนเนี่ย
ในตั้มให้การอีกอย่างนะ ก็คือยอมรับว่ายิงน้องเอ๋ยนั่นแหละ
แต่บอกว่าที่ทำไปเป็นการเล่นรัสเซียนรูเล็ต ที่แบบใส่กระสุนแล้วก็
หมุนลูกโม่ว่าจะไปโดนใครอย่างเงี้ยนะครับค่ะภูมิกับการสพเมืองขอนแก่น
บอกว่าในตั้มให้การว่าคืนวันเกิดเหตุก็คือคืนวันที่ยี่สิบสองเมษายนนะครับ
คอนโดที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นของตัวเองเนี่ย
มีเรื่องทะเลาะจากเหตุหึงหวงน้องเอ๋ยจริง มีการดื่มเหล้ากันในห้องพักจริง
แล้วตอนนั้นก็เลยเอาปืนจุดสามแปดออกมาเล่นรัสเซียนรูเล็ตกับน้องเอ๋ย
อืมอ่าเล่นกับน้องเอ๋ยสองคน โดยใส่กระสุนเข้าไปในรังเพลิงสองนัด
ค่ะ ในตั้มบอกกับตำรวจว่านัดแรก ยิงเข้าที่ขมับคนตายก่อน
กระสุนไม่ออก นัดที่สองเอาปืนมาจ่อขมับตัวเองบ้าง
กระสุนก็ไม่ออก ไม่เป็นไร นัดที่สาม หันปืนสลับไปจ่อที่ศีรษะผู้ตายอีกทีหนึ่ง
ทีนี้กระสุนออกฮะหนึ่งนัดเข้าศีรษะน้องเอ๋ยเสียชีวิตคาที่
ตั้มบอกว่าเป็นการเสียชีวิตต่อหน้าเพื่อนทั้งสองคนที่อยู่ด้วย
แล้วจากนั้นก็ตัดสินใจ เอาศพออกไปทิ้ง อำพลางคดีเพราะกลัวความผิด
ภูมิกับการสพเมืองขอนแก่นบอกว่าก็ถือว่าก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาจะให้การยังไงก็ได้
แต่ว่าพนักงานสอบสวนก็จะสอบพยานหลักฐานต่างเพิ่มเติมนะครับ
เรื่องต้นก็แจ้งข้อหาไว้อยู่แล้วคือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ร่วมกันซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพเพื่อปิดบังการตายหรือสาเหตุแห่งการตาย
ค่ะแต่ว่าทีนี้ประวัติของตั้มเนี่ยก็เคยต้องคดีหลายอย่างด้วย
ส่วนนางสาวธรรมพัฒนศรเนี่ยภูมิกับการสพเมืองขอนแก่นบอกว่า
ล่าสุดนะให้การปฏิเสธทุกข้อหานะ ใช่ค่ะปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาค่ะ
แต่ก็ยังเป็นผู้ต้องหาอยู่นะคะ แต่ตำรวจบอกว่าก็ต้องว่าไปตามพยานหลักฐานอะ
ตั้มเนี่ยนะคะตั้มไส้แตกอย่างที่คุณภาคภูมิบอกว่ามีประวัติ
คดียาเสพติดเนี่ยนะตัวแม่ของตั้มเล่าให้ฟังเองเลยนะว่า
ตั้มอายุสิบเก้าเนี่ยเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
เคยโดนคดีข้อหาชิงทรัพย์นะร่วมกันก่อเหตุกับเพื่อนนะคะเมา
กับเพื่อนร่วมกันก่อเหตุหาเงินไปเที่ยว
ตอนนั้นแค่สิบเก้าก็ก่อเหตุแล้ว
จำคุกไม่กี่ปีก็พ้นโทษออกมาแล้วก็ถูกตำรวจสพน้ำพองจังหวัดขอนแก่นจับอีกนะคะ
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกทีนี้ขายเลยขายยาเสพติด
ขายยาบ้าคือตำรวจเขาล่อซื้อแล้วก็เจอยาบ้าจริงสามเม็ดนะคะ
จำคุกพ้นโทษออกมากุมภาพันธ์ปีนี้
แล้วก็เนี่ยมาก่อคดีนี้อีก ใช่ เพิ่งเดือนสองเดือนนี่เอง
กุมภาพันธ์นี้เอง เนี่ยค่ะ โอ้โห
ทีนี้ทีมข่าวของเราไปที่งานศพของน้องเอ๋ยค่ะที่วัดสุนันทาวาส
บ้านกุฎกว้างอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
ญาติพี่น้องเตรียมชาปนกิจศพในช่วงเย็น ลูกชายของน้องเอ๋ยอายุแค่เจ็ดขวบนะคะ
แกรมมี่ก็บวชหน้าไฟอุทิศส่วนกุศลให้แม่ แม่ของน้องเอ๋ยไปให้การกับตำรวจที่โรงพัก
ทีมข่าวของเราก็เลยได้คุยกับคุณป้าของน้องเอ๋ยนะคะคุณป้าประทุมมงคลทรัพย์อายุห้าสิบสอง
พอตำรวจจับคนร้ายได้คุณป้าบอกว่าญาติทุกคนดีใจมาก
ที่ตำรวจทำงานได้อย่างรวดเร็วญาติจะไม่ให้อภัยทั้งสองคนนี้เด็ดขาด
เพราะมันโหดร้ายเกินไปอยากจะให้รับโทษสูงสุดประหารชีวิตค่ะ
เขาทำแบบนี้คือพวกป้าพวกพี่น้องก็คืออยากให้แบบประหารตามกันไปเลยอย่างเงี้ย
ตกตามที่เขาเคยทำกับน้องไว้อะทำไมใจเขาโหดเยี่ยมมากอะไรอย่างนี้นะจ้ะ
เขาก็อยากให้เห็นอยากให้เห็นอยากให้ให้มาแล้วว่าทำไมอยากจะถามด้วยว่าอะไรทำไมถึงทำน้องได้อะไรอย่างเงี้ย
แต่แม่เขาก็อยากให้มานะ แต่แม่เขาบอกว่ามาแต่เขาก็ไม่เขาก็บอกอะไรนะเขาก็ไม่เขาไม่ให้อยากให้อภัยนะ
ป้าของน้องเอ๋ยก็บอกนะคะว่าหลังน้องเอ๋ยเสียชีวิตครอบครัวเสียใจมาก
สงสารหลานด้วยนะคะเพราะว่าน้องเอ๋ยก็หาเงินเลี้ยงดูมาโดยตลอด
คุณป้าบอกว่าไม่ได้ใกล้ชิดกับนินที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะคะผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่ตกเป็นผู้ต้องหา
แต่นินเนี่ยเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันนะคะแล้วนินก็เคยถูกจับคดีรักทรัพย์เพิ่งพ้นโทษออกมา
กุมภาพันธ์ปีนี้เหมือนกัน พร้อมๆกันพอๆกันค่ะแต่พอออกมาจากคุกเนี่ย ก็พร้อมพร้อมในตั้มเลย
นินหายหน้าหายตาออกไปจากหมู่บ้าน ก็เลยไม่รู้ว่าตกลงแล้วนินกับน้องเอ๋ยผู้เสียชีวิตเนี่ย
เขามีเรื่องทะเลาะอะไรกันหรือเปล่าหรือว่าเขามีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า
หรือว่าเขาสนิทขนาดไหนอันนี้คุณป้าบอกว่าไม่รู้
แต่ว่าทีนี้ค่ะทางนักวิชาการยุติธรรมปฏิบัติการสำนักงานยุติธรรมจังหวัดขอนแก่นพร้อมคณะ
ก็ไปร่วมแสดงความเสียใจที่งานศพที่วัดแล้วก็ไปแจ้งสิทธิ์
ทายาทของน้องเอ๋ยจะได้รับการเยียวยาจากกระทรวงยุติธรรมอะไรยังไงบ้าง
ตัวอย่างนะคะเช่นก็จะได้รับเงินช่วยเหลือเรื่องของการจัดงานศพ
ได้รับเงินช่วยเหลืออื่นด้วยรวมแล้วประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท
อันนี้คือในส่วนของงานศพน้องเอ๋ยนะคะ แต่ว่าทีนี้ค่ะในงานศพของน้องเอ๋ยเนี่ย ครับ
ญาติของตั้มไปด้วย ไปร่วมงานด้วยค่ะ คุณแม่ของตั้มไปตายายของตั้มไปนะคะ
แม่ของตั้มเนี่ยชื่อว่านางบัวฮองแก้วเนธอายุห้าสิบค่ะ ก็ไปจุดทูบหน้าโลงศพ
ไหว้ศพน้องเอ๋ยนะคะ แม่ของตั้มบอกว่าตั้งใจมาเคารพศพ
มาขอโทษครอบครัวน้องเอ๋ยเพราะเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น
อย่างน้อยน้องเอ๋ยก็เคยเป็นแฟนกับลูกชายของตัวเองถึงแม้ว่าคบหากันระยะเวลาสั้นๆก็ตาม
ตั้มบอกว่าเข้าใจหัวอกพ่อแม่ญาติของน้องเอ๋ยนะก็เลยต้องมาต้องมาที่งานศพวันนี้
เคาะลงศพน้องเอ๋ยบอกกับน้องเอ๋ยว่าขอให้อโหสิกรรมซึ่งกันและกัน
จะได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีส่วนตั้มก็ให้รับโทษกับสิ่งที่ทำไว้ บอกน้องเอ๋ยว่าน้องเอ๋ยที่ผ่านมานะ แม่ก็คุยกับน้องเอ๋ยแล้วแหละว่าน้องเอ๋ยก็คือให้แม่ฟังแล้วแหละว่าพี่ตั้ม
เป็นนิสัยงานนี้นะแม่จะโทรโทรศัพท์คุยกันตลอด แล้วแม่ก็บอกน้องเอ๋ยว่าน้องเอ๋ย ถอยหลังกลับคืนดีไหม แม่ก็ดูพี่ตั้มแล้วเขาไม่เหมือนเก่านะ เขาอารมณ์ร้าย แต่แม่ก็แม่ก็ไม่ได้ว่านะความรักนะน้องเอ๋ยอาจจะรักพี่ตั้มจนถึงนาทีณสุดท้ายณบัดนี้แม่ขอโทษแทนพี่เขาเลยนะ
ที่ผ่านมาก็ถือว่าเอยกับพี่ตั้มก็ ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันได้แค่นั้น
ที่ผ่านไปก็ขอให้พี่เขารับกรรมที่เขาทำมาก็แล้วกันแล้วก็ขอให้น้องเอ๋ยไปที่ดีมีความสุข
ไม่ต้องจดจำสิ่งที่มันชั่วร้าย แม่ก็พูดอย่างนี้จริง
แม่ของตั้มนะคะก็บอกว่าก็ยังไงก็ลูกจะผิดขนาดไหน
แม่ก็ต้องให้อภัยก็ไปเยี่ยมอย่างที่คุณภาคภูมิบอกนำตัวมาที่สพขอนแก่นแม่ก็ไป
ก็เอาข่าวมันไก่เตรียมข้าวกระเพราไก่ไข่ดาวไปให้นะ

แต่แม่บอกว่า คือไม่ใช่พ่อแม่ไม่สั่งสอนนะ แม่บอกว่าแม่สั่งสอนนะ
แม่ก็สั่งสอนตั้มอบรมตั้มให้เป็นคนดีนะสอนแต่ตั้มไม่ฟัง
สอนลูกแล้วแต่ลูกไม่ฟัง ลูกก็ต้องรับโทษกับสิ่งที่ตัวเองก่อขึ้น
แต่ว่าคนเป็นแม่ในฐานะเป็นแม่ก็ต้องมีความห่วงใยเป็นธรรมดา ใช่ไหมที่แม่ของนายตั้มบอก ใช่ค่ะ แม่ก็บอกว่า
ไม่มีใครอยากให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นหรอก
แต่พอมันเกิดขึ้นไปแล้วก็ต้องว่ากันไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
รู้ว่าลูกถูกจับก็ต้องเอาข้าวปลามาให้นั่นแหละใช่ไหม
แม้จะรู้ว่าตัวเองลูกตัวเองทำผิดอย่างนี้นะครับ